เกมต่อชีวิตเคยมอบโอกาสให้กับหลายครอบครัว
วันนี้ขอมอบโอกาสให้กับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวที่มีพ่อแม่คือครูมีลูกคือนักเรียน
จะมาจับมือต่อสู้เพื่อโรงเรียนที่รักของพวกเขา
ไม่ลงยังไม่ลงลูก

เร็ว
ของรางวัลจึงเป็นของจำเป็นจากความต้องการของนักเรียนและครู
แคมเปญพิเศษเกมต่อชีวิตโรงเรียนของหนู
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับตลอดเดือนตุลาคมนี้นะครับครอบครัวของเราจะมากันเป็นครอบครัวใหญ่
เพราะพวกเขาจะมากันเป็นโรงเรียนครับและวันนี้คุณครูและนักเรียนจะมาสู้เพื่อโรงเรียนของพวกเขา
มาจากโรงเรียนคริสเตียนแม่ละโกอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ
แล้วมันมันกลัวด้วยนะเพราะว่าในฐานะที่เราก็เป็นคนที่ดูแลตรงนี้อยู่ก็คิด
จะต้องทำยังไงเพื่อให้มันมันดับ คือมันเหมือนกับหมด หมด จะบอกว่าหมดทุกสิ่ง
ทุกอย่างก็ไม่ใช่แต่ว่าคือมันหมดในส่วนนี้
แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างหอพัก
เด็กๆที่นี่ก็ส่วนใหญ่แล้วก็เป็น ชนเผ่ากะเหรี่ยง

ก็จะมีบ้างนักเรียนที่เป็นชนเผ่าม้ง
ที่มาจากทางพบพระ

ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีหอพัก
เพื่อที่จะรองรับนักเรียนที่อยู่ไกล
ไม่สะดวกในการที่จะเดินทางไปกลับ
มาพักอยู่ในโรงเรียนของเราที่นี่

สร้างตั้งแต่เริ่มต้นในการก่อตั้งโรงเรียนนะคะ
เพราะเนื่องจากระยะทางเนี่ยไกลด้วย
แล้วก็ผู้ปกครองก็ไม่มีรถที่จะลงมาส่งด้วย

พ่อไปทำงานที่บนดอยค่ะ

เพราะว่าบ้านหนูนี่อยู่ที่แม่สอดค่ะ
มันเรียนไกลก็เลยต้องมามาพักที่นี่ค่ะ

หนูมาอยู่ที่หอพักหกปีกับปีนี้ค่ะ

เหตุการณ์หนึ่งที่ผมรู้สึกสะเทือนใจมาก

นะเพิ่งจะมาเจอที่นี่ก็คือเกิด

ไฟมันแบบมันโหมลุกขึ้นแบบกระหน่ำอะ
แล้วมาเจอกับเสื่อที่เป็นต้นกกหรือว่ามุ้งหรือว่าเสื้อผ้าของเด็กใช่ไหม
มันมันโหมไหม้แบบแป๊บเดียวอะ

เด็กกลุ่มนี้เนี่ยเขาพยายามวิ่งมา
เหมือนกับว่าพยายามที่จะไปเอาของของตัวเอง
ที่คิดว่าจะไปเอาได้แต่คือมันเข้าไปไม่ได้นะ
เพราะว่าครูก็กันเอาไว้ก็นั่งกอดกันแล้วก็ร้องไห้
คือเราก็สะเทือนใจเราก็จะร้องไห้ไปกับเขาด้วย
แต่คือเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นว่าเดี๋ยวเรา ไม่เข้มแข็งหรือเปล่า

คือเราก็ก็หดหูเนาะเพราะว่าตัวเองมาทำงานที่นี่

แล้วเด็กจะไปนอนที่ไหนอะแล้วเขาเราจะอยู่กันยังไง
แล้วโรงเรียนจะทำยังไงกับเด็ก

เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เด็กๆเนี่ย สูญสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่หลับที่นอนนะฮะ อ่า
ทำให้เด็กอยู่ด้วยความยากลำบากในในปีนั้น

ก็รู้สึกน้อยใจเหมือนกันครับที่ที่เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้
ตอนนี้นะครับเราก็มีหอพัก
แต่ว่าตอนนี้คือก็ยังขาดในเรื่องของที่นอน
อยากได้ที่นอนใหม่ค่ะ

ซ่อมไม่ได้แล้วครับก็เลยให้เขาทิ้งแล้วครับ
แล้วอย่างนี้เด็กบ่นปวดหลังบ้างไหมครับ

เพลงนี้ของเด็กชายพากรครับ

คิดว่าเราควรจะต้องหาที่นอนใหม่มาให้เด็กๆ

มันก็จะเป็นที่นอนที่สภาพเก่านะครับ
ซึ่งทำให้สภาพการใช้งานหมดอายุไปแล้วนะครับ
แล้วก็บางผืนก็เป็นที่สะสมเชื้อโรคด้วยนะครับ
ก็เลยเราก็เลยไม่ให้เด็กได้ใช้
ตอนนี้เราก็ได้ให้เด็กใช้ในส่วนของที่พอจะมีอยู่นะฮะ
เช่นผ้าห่มนะครับ
หมอนแล้วก็มุ้งนะครับ
โดยใช้ผ้าห่มในการปูแทน ที่นอนนะครับ
ที่น้องแขนมากเลยค่ะ

แล้วก็แบบนอนไม่สบายอย่างนี้ค่ะ
บางคนก็มีอาการคันอย่างนี้ค่ะ ฟู

แต่หลังจากนี้ถ้าไปตักแล้วก็ตีมันให้ฝุ่นออกนี่

บางครั้งเพื่อนก็ตัวจะคัน
ตอนมาใหม่ๆนี่มันเป็น

พอใช้ไปนานๆนี่มันจะควบกันเป็นก้อนค่ะ
แล้วก็นอนแล้วก็มันก็จะมีสูงบ้างต่ำบ้างอะ

มันแยกออกจากกันหมดแล้ว
บางครั้งเขานอนก็มันก็ปวดหลัง

อะไรมันจะอยู่ข้างหลังแบบมันเป็นก้อน
ก้อนเป็น แต่ตอนนี้ผมผมไม่ใช้ ผมเอาผ้าห่มของผมมาปูเองครับ บางวันก็หนาวแล้วก็พี่ๆแล้วก็น้องๆก็นอนไม่หลับด้วย
แล้วก็หุงผ้าห่มก็ไม่พอ
เรารู้สึกว่าผ้าห่มนี่จะไม่หนา

บางครั้งเราก็จะนอนด้วยกันเพราะว่ามันหนาวมากเลยค่ะ
บางครั้งถ้าหนาวมากๆก็น่าจะประมาณสิบสี่องศา

เตียงนี่เราจะชิดประมาณ สองสาม อัน

ผ้าห่มสองผืนนี่ยังไม่ไหวเลยค่ะ
ตื่นเช้านี่ น้ำมันไหลเลย

ผ้าห่มผ้าห่มมันไม่พอค่ะแล้วก็หนาวค่ะ

มีความประสงค์ที่อยากจะได้ที่นอนนะครับ
ที่เป็นที่นอน ที่สามารถดูแลได้ง่าย
แล้วก็มีความแข็งแรงทนทาน
เพื่อที่ว่าเราจะสามารถใช้ได้หลายปี
ซึ่งคิดว่าในแต่ละปีก็จะมีนักเรียนเพิ่มมากขึ้น
หนูอยากได้ที่นอนใหม่ๆแล้วก็
หนูอยากให้พี่ๆเพื่อเขาได้นอนสบายอะ

หนูจะดูแลรักษาที่นอนให้ดีๆเลยค่ะ

ถ้าได้มาก็จะดูแลอย่างสุดชีวิตค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะที่นอนนะครับก็คือผ้าห่ม
แล้วก็มุ้งนะครับ

แหล่งที่นี่ก็มีมียุงเยอะนะครับ
ก็คือจะเป็นตัวที่แพร่เชื้อ
ในเรื่องของโรคไข้เลือดออกแล้วก็โรคมาลาเรียนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะหนูจะทำให้ดีที่สุด
เพื่อเพื่อนๆจะได้มีที่นอนที่ดีๆค่ะ
จะทำเต็มที่เพื่อให้เอาที่นอนกลับมาที่โรงเรียน

เมื่อมื้อจะตั้งใจ ให้ได้ที่นอนใหม่ค่ะ

หนูจะทำให้พี่ๆแล้วก็หนูแล้วก็เพื่อนๆทุกคนได้นอนที่นอนดีๆค่ะ Ah.
เด็กๆของเราที่นี่นะฮะจะได้มีเครื่องนอนดีๆที่ สามารถที่จะเติมเต็มให้กับพวกเขาได้
และนี่แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวของความทุกข์

ส่งต่อความทุกข์นี้ไปถึงครูบาอาจารย์

ในเรื่องของการนอนหลับนั้น
เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเด็กในวัยที่กำลังเจริญเติบโต
แต่ถ้าที่นอนหมอนผ้าห่ม
เอื้อต่อการให้พวกเขาข่มตาหลับได้ในแต่ละคืน

เราไปพูดคุยกับคุณครูและนักเรียน

แม่ละโกจังหวัดตากกันครับ

ครูกฤษตอนนี้เป็นผอแล้วใช่ไหมครับ

รักและผูกพันกับเด็กมากไหมครู
รักมากครับแล้วก็ผูกพันด้วยเหมือน ลูกของเราครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับผอทำไมทำไมมันเกิดวิกฤตไฟไหม้โรงเรียนอะ
คือช่วงนั้นจะเป็นช่วงหน้าแรงเป็นช่วง เดือนธันวาคม
ก็อากาศมันก็แห้งนะครับแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
คือในช่วงเวลาที่เกิดเนี่ยคือเด็กไม่มีใครสักคนเลยที่อยู่บนหอพัก
อาคารเป็นยังไงฮะ เป็นอาคารไม้แล้วก็เป็น ไม้อัดบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ติดเชื้อไฟได้อย่างดีเลย
โดยเฉพาะ ที่นอนแล้วก็ เสื้อผ้าครับผมตอนที่เกิดเหตุการณ์คือเราเรา ที่นอน
โดยเฉพาะตัวผมนี่คือผม ห่วงอย่างเดียวห่วงชีวิตของของเด็กๆแค่นั้น เองครับ นักเรียน
พอรู้ว่าเด็กปลอดภัยแล้วก็ผมก็ขับรถอย่าง คือไม่คิดชีวิตอะครับ

เพื่อไปแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยก็อยู่ห่างจากโรงเรียนประมาณห้ากิโล
ครูหลีแล้วครูหลีอยู่ที่ไหนครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็วิ่งไปกับผอเหมือนกันแต่ว่าด้วยด้วยนักเรียนในส่วนที่เหลือเป็นเด็กนักเรียนผู้หญิงทั้งหมด
ก็หลังจากที่ทุกคนเห็นว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้น นักเรียนก็ เข้ามาตรงกลางสนามแล้วก็ยืนมอง บ้านพักตัวเองเนาะ
ในขณะที่ไฟกำลังลุกโชนก็ร้องไห้เขามองเปลวไฟที่กำลังลุกด้วยความเจ็บปวดเพราะเขามีทรัพย์สมบัติแม้จะเล็กน้อยแต่อยู่ด้านในทั้งหมดก็ ทำอะไรไม่ได้ได้แต่เข้าไปปลอบเขา
ครูและหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาเยียวยาหัวใจกันยังไงนานไหม
ในกลุ่มที่กลับบ้านนะเขาไม่เห็นเหตุการณ์ จังๆเขากลับมาการสูญเสียเขาก็ยังพอเยียวยาได้แต่กลุ่มที่ เห็นภาพ เห็นภาพ
ภาษาไทยเราเรียกว่าขวานเสีย

เสียชนิดที่เราไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้ขวัญเขากลับมานะคะเป็นอะไรที่

ใช่เด็กด้วยแล้วเด็กนอนกันที่ไหนอะครับหลังจากนั้นแล้ว
หลังจากที่เด็กกลับมาเรามีอยู่สามที่ที่จะแบ่งกันเพราะว่าโดยหอพักหญิงรวมทั้งหมดน่าจะประมาณสี่สิบกว่าคนได้นะ

เฉลี่ยกันไปสามหลังก็จะมีบ้านพัก ของครูโสดแล้วก็บ้านพักของคุณครูวิชาการคนหนึ่งก็จะแบ่งอีกสองห้องให้แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเก็บของอยู่ใต้บ้านของผอ.

ห้องนั้นจะเป็นห้องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมจตุรัสซึ่งก็จะได้ประมาณ

แล้วก็เคลียร์ของออก

ต่อหนึ่งปีการศึกษาค่ะที่เราต้องอยู่กันอย่างนั้น
อาคารที่เราเห็นนี่คืออาคารใหม่ อาคารใหม่แล้วครับ
คือหลังจากนั้นประมาณหนึ่งปีกว่าก็เริ่มมีการหางบประมาณครับ
ในการที่จะมา สร้างอาคารพัก หลังใหม่นะครับ ใหม่
แล้วก็ขยับขยายให้เด็กที่ไปนอนกับครูคนนั้นคนนี้ก็กลับไปไปนอนในหอ
ปัญหาหลักของการนอนของเด็กผมเห็นแล้วล่ะเห็นเตียงในเรื่องราวนั้นด้วย แล้วก็เห็นผ้าห่มด้วย
เมื่อก่อนยังไม่มีเตียงเลยนะครับพี่เอเมื่อก่อนคือเรานอน พื้นปูนแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเราก็ หาหาหาคนที่จะสนับสนุนในเรื่องของการทำเตียง กับพื้นกระดานเลย
ก็จะมีเตียงละก็จะมีเตียงแต่ว่าด้วยเรื่องของงบประมาณด้วยเราก็ยังยังหาที่นอนที่แบบว่ามัน มันโอเคไม่ได้
ก็คือเราก็จะได้รับบริจาคจากที่ที่เขาใช้มาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็บางส่วนก็ใหม่ด้วยอะไรแต่ว่าเนื่องด้วยเป็นที่นอนที่เป็นเป็นนุ่นการ ดูแลของเด็กๆก็อาจจะ ลำบากในเรื่องของการ เอาไป ตาก ครับเอาไป ตากแดด บ้างอะไร
บางทีลูกฝนหน้าฝนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการสะสมเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมีปัญหาหลายอย่างนะครับ

หมดเลยที่นอนแต่ละคนเป็นยังไงลูกที่นอนที่โรงเรียนเราไหนบอกซิบอกความรู้สึกสิ
นุ่นที่มันอยู่ข้างในใช่ไหมคะมันก็จะเป็นก้อนแล้วก็ถ้านอนนี่จะปวดหลังอย่างนี้ค่ะ ครับ
นตรีเป็นไงลูกที่นอนเราอธิบายสิ
ผมนอนแบบเอาผ้าห่มปูกับกระดาษ
มีใครที่บอกว่าตื่นขึ้นมาแล้วบอกว่าปวดหลังเลยอะมีใคร
ชาลอทมันเป็นยังไงลูก
นอนไม่หลับค่ะพอ นายนายฟูใช่ไหมเป็นเป็นเป็นก้อนๆค่ะนอนแล้วว่ารู้สึกว่าปวดหลังปวดนั้นแล้วก็ตื่นตื่นขึ้นมาดึกๆเกือบทุกทุกวันทุกคืนค่ะ แล้วก็

ตื่นเช้ามาตอนเช้ามาเหมือนนอนไม่อิ่มอะแล้วก็ตาก็เหมือนจะดำๆแล้วก็เหมือนไปโรงเรียนก็ไม่อยากเรียนหนังสือเหมือน จะง่วงๆค่ะ ง่วง
หมายที่เรามาในรายการเกมต่อชีวิตในวันนี้ครับจริงแล้ววิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครูและนักเรียนของโรงเรียนเราคืออะไรครับ
ก็จริงๆที่เรามาในวันนี้คือเราอยากจะได้ที่นอนที่ที่มัน สามารถที่จะให้เด็กๆเนี่ยได้เต็มๆในส่วนที่เขาขาดหายไป
แล้วก็คือเด็กบางคนทางบ้านก็อาจจะไม่ได้มีมีด้วยนะเราก็อยากจะให้ตรงนี้ให้กับพวกเขาแล้วก็ช่วยช่วยในเรื่องของการให้พวกเขาได้มีสมาธิในการเรียนให้เขาได้นอนหลับเต็มอิ่มนะในในช่วงเวลากลางคืน นะครับ
ไม่ได้ขออะไรมากมายเลยคุณผู้ชมขอเพียงแค่เครื่องนอนเท่านั้นเองนะครับเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของนักเรียนทุกคนด้วย
คุณครูและนักเรียนทุกทุกคนนะครับก็จะมาทำเพื่อโรงเรียนของพวกเขาในวันนี้นะฮะทุกคนพร้อมที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเราไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วช่วงหน้าต้องตอบโจทย์สี่ข้อนะครับขอให้โชคดีนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อเด็กนะฮะได้นอนเต็มอิ่มทุกเช้าของวันใหม่พวกเขาก็จะตื่นมาพร้อมกับความสดใสและพร้อมที่จะรับกับสิ่งใหม่ๆจากการเรียน
แต่ถ้าที่นอนหมอนผ้าห่มไม่พร้อมที่จะทำให้เด็กได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเต็มที่
ส่งผลกระทบต่อเด็กทุกคนเป็นแน่
ช่วงหน้าครับเราจะมาช่วยกันลุ้นและเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและนักเรียนจากโรงเรียนคริสเตียนแม่ละโกจังหวัดตาก
ให้สามารถพิธีโจทย์คำถามได้สี่ข้อเพื่อที่นอนพร้อมชุดเครื่องนอนให้พวกเขาได้หลับอย่างสบายเต็มตื่นในเกมต่อชีวิตแคมเปญพิเศษโรงเรียนของหนูสักครู่เดียวครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ ปิดตาแล้วโยนลูกบอลให้ลงตะกร้าจำนวนสิบลูกภายในเวลา สามนาทีครับ
ไม่ลงยังไม่ลงลูกมาเร็ว สิบลูกหยุด เกมต่อชีวิต